ซึ่งสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
มีการฝากแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์มานะคะว่า
ในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา
สมาคมจะทำการถ่ายชีวิตโคกระบือ
ณรุ่งโรศฟาร์มจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เพื่อนำไปให้คนตาบอดที่เป็นเกษตรกรและครอบครัวเลี้ยงค่ะ
โดยโคกระบือที่ได้รับการถ่ายชีวิต
ผู้เลี้ยงจะต้องไม่นำไปฆ่าหรือนำไปขาย
แต่ลูกซึ่งเกิดจากโคหรือกระบือ
คนตาบอดและครอบครัวสามารถเลี้ยงไว้เพื่อจำหน่ายได้
จึงขอเชิญชวนท่านผู้ชมร่วมบริจาคสมทบทุน
เพื่อถ่ายชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการเชื่อดของโรงฆ่าสัตว์ค่ะ
โดยสามารถที่จะร่วมทำบุญเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิตได้นะคะ
ด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย
สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี
เลขบัญชีขึ้นอยู่ที่ด้านหน้าจอนะคะ
เป็นบัญชีประเภทบัญชีกระแสรายวัน
ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยค่ะ
หรือคุณผู้ชมนะจะไปถ่ายชีวิตโคกระบือ
แล้วก็แจ้งมายังสมาคมเพื่อไปรับมอบต่อนะฮะ
ก็สามารถติดต่อทางสมาคมทางแอปพลิเคชันไลน์ไอดีนะครับ

หรือว่าติดต่อที่ศูนย์ประสานงานสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
เลขที่ หกสิบสามทับสามเจ็ดสี่ หมู่หก
ตำบลเสาทงหินอำเภอบางใหญ่

ว่าเป็นการทำบุญใหญ่ในการให้ชีวิตใหม่แก่โคกระบือ
แล้วก็ยังช่วยสร้างงานสร้างรายได้
ให้คนตาบอดให้มีงานทำที่มั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนนะครับ
ในการนี้ขอความร่วมมือท่านผู้ชมที่เดินทางไปร่วมกิจกรรม
การถ่ายชีวิตโคกระบือกับสมาคม
ได้โปรดสวมเสื้อสีม่วง
ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพนะครับ
ของสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชระสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับ

แล้วก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่านด้วยนะครับ